ส่วนงานนี้เป็นงานบวชขบวนแห่นาคค่ะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะคือตำรวจในพื้นที่เนี่ยเขาก็ไปช่วยอำนวยความสะดวกไปดูเรื่องของการจราจรแต่ไม่รู้ยังไงแหละวัยรุ่นเป็นเพื่อนนาคทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการขึ้นไปบนรถตำรวจครับทั้งดื่มทั้งเต้นโอ้ยเสื้องันใหญ่เลยค่ะคนเห็นภาพภาพเนี้ยเขาก
อำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรให้กับพิธีแห่นาคก็มีขบวนแห่กันเนี่ยค่ะ
แล้วก็เต้นกันอย่างที่เห็นคนก็วิจารณ์กันเยอะ
คือที่แรกคนที่เห็นเนี่ยคิดว่าตำรวจเองด้วยซ้ำ

ก็เลยมีคำถามว่าเอ้าคุณเอารถตำรวจ
แล้วก็มากินล่งกินเหล้ากันบนหลังรถมาแห่นาคอย่างนี้เหรอ
แล้วหลายคนเขาก็มองไปมองมาไม่น่าจะใช่ตำรวจหรอก

บอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่นี้คือสิบแปดมีนาคมค่ะ
คือได้ไปขอตำรวจให้มาช่วยหน่อย

จะมีขบวนพิธีแห่นาคของนายนัทพลกองสูเนิน
เคลื่อนขบวนจากบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตอนเที่ยง

ตำรวจโทพานุพงศ์ผาดี
ตำรวจรีวัฒนาปัญญาแดงตำรวจสพแม่เปิล
เป็นคนขับรถนำขบวนมาให้

แต่กลายเป็นว่าวัยรุ่นที่ไปเสิร์งไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
กันบนรถตำรวจเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนนาค
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
เลยขึ้นไปเต้นไปเมากันแบบนั้น
ก็เลยต้องขอโทษตำรวจขอโทษสังคม

จนเกิดภาพภาพนี้ที่เป็นภาพไม่เหมาะสมนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอเห็นนะก็รีบไล่นะ
จริงแล้วรีบไล่ลงจากรถนะคะแต่ก็ไม่ทันแล้วไงคะ
ก็โดนบันทึกภาพถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล มีเอกสารผมไม่ได้ขอปากเปล่าด้วยไม่ได้ใช้วาจาคือมีลายลักษณ์อักษรเลย
ขอโทษขอโทษจริงๆครับขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายขอโทษ แม้แต่ผู้การที่มาวันนี้นะครับท่านก็มาได้มาถามผมละครั้งหนึ่งขอโทษสภ.แม่เปิลตำรวจทุกนายเลยนะครับที่ทำให้สร้างความเดือดร้อนในครั้งนี้
ต่อไปนะถ้ารู้อย่างนี้จะไม่ให้มีปัญหาในเรื่องแบบนี้
ผู้กำกับสพแม่เปิลค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสมศักดิ์เขียวอ่อน
ก็บอกว่าวันที่เกิดเรื่องตามคลิปภาพเนี่ยนะคะ
ตำรวจรีวัฒนาปัญญาแดงตำรวจจราจรสพแม่เปิล
เป็นผู้ควบคุมรถตำรวจเคลื่อนนำขบวนแห่นาคออกจากบ้านงาน
พาข้ามถนนสายหนองจิกรีถนนสุดไปตั้งขบวนแห่
ไปฝั่งตรงกันข้ามครับมีรถขับตามมาตั้งขบวนอีกประมาณสี่คัน
มุ่งหน้าไปตลาดสดประชารัฐนะคะก็รอรถเครื่องเสียง
ค่อยเคลื่อนตัวออกมาจากซอยแล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ
สิบตำรวจโทพานุพงศ์ไปยืนจัดการจราจรอยู่ที่กลางถนน

ก็เลยกลายเป็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
เปิดกระบะท้ายรถตำรวจ

ก็บอกว่านั่งได้ถ้านั่งเฉยอนุญาต
แต่กลายเป็นว่าระหว่างที่รถค่อยเคลื่อนเห็นไหมคะเคลื่อนช้าช้าช้าช้า
กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งท้ายกระบะไม่นั่งแล้ว
ลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นกันใหญ่เลย
ตามภาพในคลิปค่ะ อืม ดื่มด้วย รถแห่นาคซึ่งมีเสียงเพลงนะครับ ขับเข้ามาพอดีก็เกิดการคึกคะน
เต้นเข้าจังหวะเพลงกันแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนรถแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับเพื่อจะไปลง ติ๊กต็อก กันนะครับ นี่นะคะตำรวจก็เลยบอกว่า
ตามคลิปคือไม่ใช่ตำรวจแล้วก็ตามคลิปที่เห็นไม่ใช่ว่าโอ้โห
ทำไมเอารถตำรวจมาอยู่ร่วมขบวนแห่นาคแล้วก็เต้นกันบนรถตำรวจ
ว่าไม่ใช่ตำรวจไปอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร
แล้วก็กลายเป็นว่ามีวัยรุ่นไปนั่งแล้วก็ไปเต้นนะคะ
วัยรุ่นทั้งหมดนี้เขาขอโทษนะคะเขาทำคลิปออกมาขอโทษด้วยอะเดี๋ยวลองดู
ก็จะมาขอโทษเรื่องที่ขึ้นไปเต้นบนรถเจ้าหน้าที่ที่นำขบวนแห่นาคครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ ทางองค์กรของตำรวจจะได้เสียหาย ผมแค่นึกสนุกกันคึกคะนอง
ขับที่ขับ รถนำขบวนวันนั้น
เจ็ดคนนี้นะคะตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกไปพบอะค่ะ ไป ครับ
พบตำรวจหน่อยนะคะก็เพื่อสอบสวนนะคะถ้ามีความผิดก็จะ
มีการดำเนินคดีนะคะข้อหาเบื้องต้นก็คือเรื่องของการ
ดื่มสุราบนทางในขณะขับขี่หรือโดยสารอยู่ในรถ
คือมันมีกฎหมายลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
คุณนั่งอยู่บนรถคุณดื่มไม่ได้ต่อให้คุณไม่ได้ขับนะ
ถ้าคุณนั่งแล้วคุณดื่มมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่เนี่ยค่ะ

ก็เนี่ยค่ะเตรียมจะแจ้งข้อหาตามนี้นะคะ
โทษหนักนะฮะ จำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นนะฮะ ใช่ ค่ะ